ตำรวจจ่อเค้นกุ๊บกิ๊บมากกี้ด้วยนะฮะ
ก็ตามที่เรียกกันเข้ามาแล้วก็มีดาราแสดงเจตนาบริสุทธิ์ในการที่จะเข้ามาก่อน
ก็ทยอยกันเข้ามาแล้วล่ะตามล็อตต่างเนี่ยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีใครบ้างฮะ ก็มีสาวมากกี้ ราศีบาเลนเซียกาจีราธิวัฒน์
แล้วก็คุณป๊อกแหละครับพระสรกรจิราธิวัฒน์ซึ่งเป็นสามี
ถูกต้องอีกคนนึงคือสาวกุ๊บกิ๊บ
ใช่ครับสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัย
รีวิววิตามินชิโนบิแล้วก็คลีโอ
โดยก็จะทยอยเข้าเรียกให้มาเข้าพบนะ
คือในวันที่เก้าถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้
เช้าบ่ายเช้าบ่ายอะไรก็จัดตารางกันไว้แล้วนะครับ
ในฐานะผู้ให้ถ้อยคำยังไม่ใช่ผู้ต้องหาหรือผู้กระทำผิดนะครับ
โดยนี่ฮะบนเวทีนี่สาวผมสั้นสวยหน้าเด็กตลอดการคนนี้
อันนี้คือเมื่อวานนะคุณช่วงเกือบเที่ยงใช่ไหม
โมงสี่สิบห้าประมาณนะฮะ
สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขเดินทางมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวของเธอ
ค่ะคุณสายป่านถือว่าอยู่ในล็อตแรกอยู่นะ
ล็อตแรกมีเก้าคนสี่คนไปแล้วคือ
มีคุณวุ้นเส้นคุณเมพิชชนาธิ์คุณหญิงแย้แล้วก็ออฟฟี่แม็กซิมตั้งแต่วันศุกร์
ทีนี้วันเสาร์ก็เลยเป็นคุณสายป่าน
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีคุณแพทย์นับประพาอีกด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่คุณวุ้นเส้นคุณแพทย์นับประพา
ที่เดินทางเข้าไปแล้ว สี่ คน รวมคุณสายป่านก็กลายเป็น ห้า คนแล้วนะครับ

โดยสายป่านก็ชี้แจงนะครับว่าก่อนจะรับงานรีวิวนั้น
ได้ลองทานผลิตภัณฑ์ก่อน สอง สัปดาห์
และไม่ใช่ทานเองคนเดียวด้วยให้น้องสาวลองทานกันด้วย
ซึ่งผู้จัดการของสายป่านเองก็ได้ตรวจสอบออยแล้ว
เห็นว่ามีเลขจดแจ้งอยู่ในระบบจึงรับรีวิว
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นการจดแจ้งที่ไม่สมบูรณ์
เลขจดแจ้งนี่แหละกลายเป็นปัญหาแล้วตอนนี้
หลายคนไปตรวจสอบในเว็บไซต์อ้าวผลิตภัณฑ์นี้ก็มีเลขจดแจ้ง
ผลิตภัณฑ์นั้นก็มีเลขจดแจ้งแต่ฉะไหนถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหานะครับ
โดยสายป่านเองก็ขอโทษประชาชนที่ซื้อบริโภคตาม
ยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำไม่มีเจตนาในการหลอกลวงประชาชน
เพราะตัวเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางบริษัท
เป็นเพียงการจ้างให้รีวิวเท่านั้น

โพสต์คลิปหรือภาพนิ่งหรืออะไรก็แล้ว
แต่ป่านไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงผู้บริโภค
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทางบริษัทนี้เลยจริง
ป่านทำหน้าที่ของป่านก็คือ
ลูกค้าเขาเขาจ้างเรามาใช่ไหมคะเราทดลองแล้วเราก็
เราก็บอกไปแบบนั้นจริงค่ะ
ไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยจริงต้องขอโทษทุกคนด้วย

เธอก็รู้พร้อมกับทุกคนนั่นแหละ
หลายคนก็คงไม่รู้ได้มารู้พร้อมกัน
ว่าเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์มันอันตราย

ที่เราต้องศึกษาเพิ่มอีกมากนะครับ
และสำหรับการรับรีวิวสินค้านั้น
ผู้จัดการจะเป็นคนดูให้นะครับ

ว่าหลังจากนี้จะมีการฟ้องร้องหรือเปล่า
เจ้าของผลิตภัณฑ์เธอว่าไงนะคะ
เธอบอกว่าต้องปรึกษาหลายฝ่ายก่อน

ก็คงมีพี่อีกหลายคนที่เป็นนักแสดง

เพื่อดำเนินการพร้อมกันนั่นเองนะครับ
ด้านของพลตำรวจเอกวิทยาชัยทรงเมตตาบอกว่า
จะใช้หลักเกณฑ์และข้อกฎหมายพิจารณา

ที่เข้าพบพนักงานสอบสวนเมื่อวานก่อนนะครับ
หากพบว่ามีเจตนาหรือว่าพฤติกรรม

ก็จะพิจารณาดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดต่อไปนะครับ
ซึ่งขณะนี้เป็นการเข้าให้ถ้อยคำ

ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดทั้งสิ้นนะครับ

ล็อตแรก เก้า คนวันศุกร์ สี่ วันเสาร์อีก หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเหลืออีกสี่คนที่เหลืออยู่
ต้องเข้าให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม

จะเข้าให้ถ้อยคำวันที่สี่พฤษภาคมนี้
หลังจากนั้นวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นคุณเจสซี่วาร์ด
แล้วก็วันที่หกพฤษภาคมเป็นคุณก้อยรัชวิน
วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นคุณโฟสกลรัฐ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะท่านรองผบตรก็สั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศเนี่ย
รับแจ้งความผู้เสียหายนะคุณผู้ชม
ผู้เสียหายจากการเป็นตัวแทน

ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าขอให้มาแจ้งความภายใน สิบเอ็ด พฤษภาคม
เพราะว่าจะได้รีบทำรวบรวมหลักฐานต่างแล้วก็ส่ง

จะไม่รับข้อมูลการแจ้งความจากตำรวจทั่วประเทศแล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะต้องรวบรวมข้อมูลผู้เสียหาย

ส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณอริยาบอกนะ
อีกสี่คนในล็อตแรกที่จะเข้าให้ข้อมูลใช่ไหม
ในช่วงวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
ถึงเจ็ด ถึงเจ็ด พฤษภาคมนะครับ
หลังจากนั้นอีกนะวันที่เก้าถึงสิบพฤษภาคม
ถือว่าเป็นล็อตสองล็อตสองอีกสามท่านนะครับ
ประกอบด้วยนางสาวราศีบาเรนเซียก้าหรือมากกี้
แล้วก็นายพัศรกรจิราธิวัฒน์
ค่ะคุณป๊อก คุณป๊อกพัสรกรใช่ไหมนะครับ
รีวิวสินค้าวิตามินชิโนบิ
ให้มาพบพนักงานสอบสวนช่วงบ่ายของวันที่ เก้า พฤษภาคม
แล้วก็นางสาวสุมนทิพย์เหลืองอุทัยหรือว่ากุ๊บกิ๊บ
รีวิวโฆษณาสินค้าวิตามินชิโนบิแล้วก็คลีโอ
ให้มาพบพนักงานสอบสวนช่วงบ่ายของวันที่ สิบ พฤษภาคม
นะครับก็เป็นการไล่เลี่ยงให้ดาราเข้ามาเรื่อย

ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
ชิโนบิเอยเฟิร์นเอย
แล้วก็อีกมากมายสลิมมิ้วอะไรด้วยเนี่ยนะคะ